ดูตัวอย่างจากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็น ยี่สิบสอง กรกฎาคมย่านบางนา
ที่มีนักเรียนอาชีวะไปก่อเหตุยกพวกตีกันนี่แหละ
แล้วก็เหตุการณ์นี้มีคนได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็มีถึงขั้นเสียชีวิตไปคนหนึ่งคนเสียชีวิตอายุสิบเจ็ด
แล้วพอจับได้เนี่ยเหตุการณ์แบบนี้โดนข้อหานักนะคะ
ดูไว้เป็นตัวอย่างก็ได้นะคะโดนข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นอย่างเงี้ย
พยายามฆ่ามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
มีวัตถุระเบิดไว้ในครอบครอง
คิดดูสิถ้าเป็นเด็กเป็นเยาวชนเป็นวัยรุ่นแล้วมาโดนข้อหาแบบนี้

เหตุการณ์นี้ค่ะเป็นกรณีที่นักศึกษาสถาบันอาชีวะไล่ปลาระเบิดปิงปอง
แล้วก็ใช้ปืนยิงคู่อริ
นักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีช่างอุตสาหกรรมกรุงเทพปีหนึ่ง
สาขาช่างยนต์เสียชีวิตไปคนหนึ่งนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นยี่สิบสองกรกฎาคมที่ผ่านมาถนนศรีนครินทร์
ช่วงทางเบี่ยงก่อนขึ้นสะพานข้ามถนนบางนาตราดฝั่งขาออก
เหตุการณ์นี้เนี่ยมีผู้ต้องหาในคดียี่สิบสองคน
เป็นผู้ใหญ่เก้าคนเป็นเด็กและเยาวชนสิบสามคน
สารจังหวัดพระขนงอนุมัติออกหมายจับแปดคน
แล้วแปดคนนี้คือเป็นมือที่แบบมือยิงเลยอะมือมีอาวุธน่ะ
แล้วก็โดนสี่ข้อหานักที่บอกไปค่ะ
ตำรวจแถลงผลการจับกลุ่มที่ออกหมายจับไปแปดเนี่ยนะคะ
จับได้เจ็ดนะคะแล้วของกลางที่ได้เนี่ย
รถจักรยานยนต์แปดคันหมวกกันน็อกสิบเจ็ดใบ
มีดสองเล่มเสื้อสิบหกตัวกางเกงสิบห้าตัว
เข็มขัดหนึ่งเส้นรองเท้าสิบสี่คู่
คือมันคงตีกันจนทิ้งกางเกงทิ้งเข็มขัดทิ้งรองเท้า

มันซ่องสุมกำลังพลกันเหมือนจะไปรบกับใครนะ
แต่ว่าล่าสุดค่ะมือยิงที่ทำให้เขาตายเนี่ยอ่า
ได้เบาะแสแล้วว่าเป็นใคร
ล่าสุดนะคะช่วงเที่ยงชุดสืบสวนสอนอบางนาบอกว่า
มือปืนก็คือนายพีรวิทย์มูลติดหรือกล้องแล้วอายุแค่สิบแปด
เนี่ยเป็นมือยิงยิงเขาตายอะค่ะ นี่เขาไปตามจับได้
พนักงานสอบสวนออกหมายจับในลำดับที่เจ็ดและบุกไปจับ
เขาหลบหนีไปอยู่บ้านญาติค่ะแถวบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
พาตัวไปตรวจค้นในที่พักนะคะเพื่อไปหาปืนที่ใช้ก่อเหตุ
และนายเพียรวิทย์ยอมรับว่าใช้ปืนไทยประดิษฐ์
ห่อพลาสติกเอาไปฝังดินใต้ต้นไม้ที่บ่อขยะย่านบางพลี
ก็เนี่ยต้องพาตัวไปหาปืนที่ใช้ก่อเหตุครับ
ระหว่างที่นำตัวนายเพียรวิทย์ไปสอบปากคำที่สอนอบังนา
พีรวิทย์เนี่ยเงียบเลย ไม่ตอบไม่พูดอะไร
ไม่ให้ข้อมูลอะไรกับสื่อมวลชนทีมข่าวของเราก็เลยอะ
ไม่เป็นไรพีรวิทย์ไม่คุยขอคุยกับแฟนพีรวิทย์หน่อย
เออเขาว่ายังไง เล่าให้ฟังหน่อยมันเกิดอะไรขึ้น
แฟนสาวของพีรวิทย์บอกว่าพีรวิทย์เนี่ยบอกกับเธอว่า
เย็นยี่สิบสองกรกฎาคมเนี่ยกำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านกับกลุ่มเพื่อน อืม
แล้วบังเอิญไปเจอกลุ่มของนายธนาทิพย์ผู้ตาย บังเอิญเจอ
กลุ่มของผู้ตายกำลังกลับรถอยู่บนถนนศรีนครินทร์
แล้วจุดเริ่มต้นของการเปิดศึกในครั้งนี้เพียงแค่ว่า
ฝั่งของนายธนาทิพย์ฝั่งของผู้ตายเนี่ยมองหน้าอืม
แค่นี้เลยนะมองหน้าหาเรื่องก่อน ถูกมองหน้า ถูกมองหน้า
พอมองหน้าปุ๊บมองหน้าไม่ได้เดี๋ยวนี้คุณภาคภูมิมัน
อย่ามอง ห้ามมอง มองปุ๊บอะ มันด่ากันต่อ
พอด่ากันปุ๊บหยิบปืนขึ้นมาเลยแต่เขาอ้างว่าฝั่งผู้ตายอะ
ปืนขึ้นมาทำท่าจะยิงใส่ก่อนแต่ปืนของฝั่งผู้ตายมันยิงไม่ออก
อืมฝั่งผู้ตายก็เลยขี่รถหนีกลุ่มของนายพีรวิทย์มีคนมากกว่า
ก็เลยตามเลยไงทีเนี้ย ใช่ ตามที่ในคลิปนะฮะขี่ จักรยานยนต์ไล่ตามเลย

เหมือนมีแบบเจอคู่อลิกำลังกลับรถมาอะไรเงี้ยก็เลยจอดรออะไรแค่ประมาณนี้
แล้วก็ยิงเลย ไม่ได้ยิงก็เหมือนแบบก็เหมือนฝั่งนั้นก็ชักปืนมา
ก็เลยเหมือนแบบเขาไปฝั่งนั้นก็ยิงไม่ออก
ก็เลยได้ก็เลยเหมือนหนีฝั่งนั้นก็หนีแล้วฝั่งนี้ก็ไล่ตามเลยแค่นี้
ฝั่งนั้นก็พยายามยิงใส่มาก่อนเขาบอกอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ค่ะ
ยิงไม่ออกหรอครับ แล้วแล้วเขามีเรื่องบ่อยไหมกล้องอะ ค่ะ
เพิ่งจะมีตอนเนี้ยค่ะที่แบบใหญ่ ก่อนหน้านี้ก็มีตีรันฟันแทงบ้างมีบ่อย
มีก็มีเป็นในกลุ่มเพื่อนปกติแต่ก็ไม่ได้แบบร้ายแรง
มันก็ทะเลาะต่างสถาบันอย่างนี้ทุกครั้ง ใช่
ก็มีทะเลาะกันบ้างแต่แบบไม่ได้เกิดเหตุขนาดนี้
ก็เหมือนแบบเจอกันก็ไล่ก็แล้วก็แยกย้าย
เนี่ยแฟนสาวของผู้ต้องหาก็บอกว่าไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะว่านายพีรวิทย์เนี่ยมีปืน
ทางครอบครัวของนายพีรวิทย์ก็ไม่เคยรู้ว่านายพีรวิทย์พกปืน
ที่ผ่านมาก็มีเรื่องกับนักเรียนอาชีวะคู่อริบ้าง
แต่ก็เป็นเหตุชกต่อยกันตามปกติไม่เคยร้ายแรงเหมือนครั้งนี้
ทีนี้ค่ะพลตำรวจรีมงคลวรุโนผู้บังคับการตำรวจนครบาน
ก็เลยบอกว่าเบื้องต้นนายพิรวิทยอมรับว่าเป็นคนยิงนายธนาทิพย์จริง
แต่ก็อ้างว่าถูกฝั่งของนายธนาทิพย์ยั่วยุก่อนแล้วก็ชักปืนขึ้นมาก่อน
ก็เลยไล่ตามไปพอไปถึงจุดเกิดเหตุเพื่อนในกลุ่มที่ขี่ตามกันมา
ก็ปาระเบิดปิงปองใส่ก่อนหนึ่งลูกนายพิรวิทย์ก็ใช้ปืนยิงไปที่รถของผู้ตายหนึ่งนัด
จนทำให้มีคนเจ็บสองคนแล้วก็กระสุนที่ยิงไปเนี่ยมันไปเข้าหลังของผู้ตาย
แล้วฝังหัวใจเขาก็เลยเสียชีวิตค่ะที่นี่เป็นลักษณะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตามคำรับสารภาพของนายพีรวิทย์นะคะ ส่วนปืนที่ตำรวจเจอเป็นปืนไทยประดิษฐ์จุดสามแปด
ยิงได้ครั้งละหนึ่งนัดนายพิรวิทย์บอกว่าไปซื้อมาจากพักพวกอืม
แล้วก็พกติดตัวมาตลอดพกติดตัวมาหลายปีแล้วเนี่ยอันนี้หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ
ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ที่ไล่ติดตามยิงเข้าใส่ อ่า
ผู้ผู้ตายผู้เสียชีวิต และผู้ได้รับบาดเจ็บที่ซ้อนสาม
เขารับว่าเป็นของเขาเขาซื้อมาสองพันบาทนานแล้วนะครับ
บรรจุทีละนัดนะครับเป็นปืนไทยประดิษฐ์นะครับบรรจุทีละนัด
ขนาดจุดสามแปดก็เหมือนเจอกันโดยบังเอิญแล้วก็ เขม่นกันฮะพอเจอปุ๊บก็เกิดเขม่นกันทันที
แล้วทางนี้ก็ ก็เลย ตามทางนู้นเขาก็ยั่วยุหรือไงก็เลยตาม
ลุงก็หนีเพราะเห็นว่ามากกว่าคนมากกว่าก็เลยต้องหนี
นะครับเพราะโดยแค่นั้นเองครับ ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นสถาบันไหนต่อสถาบันไหน
แต่ว่าเหมือนกับ ไม่ต้องตากัน พอ พอเขาตีวงลงมาจากยูเทิร์น
ก็เห็นกันแล้วก็เหมือนยั่วยุกันเขม่นกัน ทางนี้ก็เลยตาม
ก็เบื้องต้นทางกลุ่มที่ก่อเหตุที่ได้มีการควบคุมตัวได้แล้ว
ก็จะนำไปฝากค้างต่อสารจังหวัดพระขนงวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้นะคะ
แล้วก็ทีนี้ยังเหลืออีกบางส่วนที่ยังจับไม่ได้
ตำรวจบอกว่าเหลืออีกสักประมาณ เจ็ดแปด คนที่ยังควบคุมตัวไม่ได้
ก็เลยฝากบอกพ่อแม่ผู้ปกครองพาบุตรหลานของท่านไปมอบตัวจะดีกว่านะคะ
บาทมันก็มีปืนกันได้แล้วก็เลยกล้าไงเพราะว่ามีปืนติดตัวนะครับ
ก็เลยกล้าที่จะไปหาเรื่องชาวบ้านเขานะครับ มองหน้าก็ไม่ได้

แล้วถ้าเราก้มหน้าไม่กล้ามองแล้วไปเหยียบเท้ามันเราทำไง